ห้าลูกสุดเทพศึก เอ ไอ เอฟ ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นัดสุดท้ายปิดฤดูกาลแข้งเทพคนไหนจะซัดลูกเด็ดทิ้งท้ายเอาไว้บ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ ห้า มากันที่ส
ทีมเจ้าถิ่นแบงคอก บี ที เอส ที่พบกับทีมห้องเย็นท่าข้าม ลูกนี้ปัญญพล เปิดบอลรอดวางขามาให้พีรพลซัดบอลเข้าประ
ไปลูกนี้ทำเอาทีมเยือนยืนอึ้งกันไปเลย อันดับที่สี่เป็นการแข่งขัน

ก่อนตัดสินใจซัดบอลเข้าประตูไปเต็ม
ลูกนี้ต้องขอปรบมือรัวๆ

ยังอยู่กันที่สนามเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง

จังหวะนี้เป็นของนาวินแข้งตัวจี๊ด

โดยบอลจังหวะนี้นาวินเลี้ยงบอล

ก่อนซัดด้วยเท้าซ้ายเข้าประตูไปแบบเหนือๆ

สอง ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก

จังหวะนี้ซาป่าเปิดฟรีคิก

ปั่นฟรีคิกแบบเต็มข้อบอลพุ่งเข้าประตู
สุดสวยจริงเลยค่ะลูกนี้

ยังอยู่กันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
โดยลูกนี้เป็นการทำเกมของทีมการท่าเรือ